ครูบาชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมครับโทรศัพท์เข้า
โทรศัพท์เข้า ท่านลืมปิดไมค์ อืม ค่ะ
โลกเที่ยงหรือไม่เที่ยงก็ไม่ไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบปัญหาสักข้อเลย

หายไปไหนโดนขังอยู่เนี่ยหายไปไหน

ตัวนะกะจะหายไปไหนก็ได้

บาย

ผมต้องกราบขออภัยพระคุณเจ้าก่อน

คุณผู้ชมครับเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองไม่ได้หยุดเลยช่วงนี้
ท่านกำลังเทศนาธรรมออนไลน์อยู่ครับท่านลืมปิดไมค์
ได้ยินเสียงคุยกับผู้ชายโยมผู้ชายนะครับ
แล้วก็มีการใช้เสียงสองอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะครับ
ตั้งคำถามว่าพระท่านทำเหมาะสมหรือเปล่า
มีชาวเน็ตมาตำหนิฮะ มาตำหนิครูบาท่านจำนวนมากเลย
ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้ไปที่ครูบาเจ้าของเสียงเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ชื่อดังที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่
แล้วท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับวัดในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โอ้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังด้านการเสกพระธาตุครับ
นางสาวอนงจันช่องรองภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยว่าคลิปเสียงหลุดดังกล่าวเป็นคลิปเสียงเก่าครับ
ครูบาท่านตอนนั้นก็ยอมรับว่าเป็นเสียงท่านจริง

เพราะหลายปีที่ผ่านมาได้อัดเสียงเทศนะฮะเทศทำผ่านออนไลน์เนี่ยนะครับ
ยกตัวอย่างเรื่องเล่ามีการปล่อยมุกตลกสร้างสีสัน
แล้วก็เอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพื่อเป็นการเผยแพร่ธรรมะทางออนไลน์ นะครับ
คือเชื่อว่ามีการนำคลิปเสียงที่โพสต์ไว้หลายตอนมาตัดปะติดปะต่อ
แล้วก็เอาไปเผยแพร่หวังจะทำลายชื่อเสียงครับ
ล่าสุดคลิปเสียงเดิมมันถูกวนเอามาเผยแพร่อีกครั้ง

จะให้ทีมกฎหมายแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เผยแพร่
คลิปเสียงนี้ครับลองฟังท่าน
รองผอสำนักงานพระพุทธศาสนาเชียงใหม่หน่อยครับ